งั้นไปต่อที่วัดแห่งจังหวัดสุราธานี
วัดนี้เนี่ยเขามีการปรับพื้นที่
มีการขุดดินแล้วไปขุดพบพานโบราณ
เขาบอกว่าเป็นพานทองแท้เก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปีค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่ารักษณะของพานเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะคะ
วัดนี้คือวัดโพธารามวัดเหนือ
อยู่ในตำบลภูมิเรียงอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
เขามีการปรับพื้นที่เพื่อก่อสร้างสารามนดบพระพุทธรูปสองพี่น้อง
แต่ขุดลงไปได้สักเมตรครึ่ง
ก็เจอกับพานทองแท้ลายกลีบบัวซ้อน
ขนาดเนี่ยสูงประมาณห้าสิบสองมิลลิเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางแปดสิบสี่มิลลิเมตร ที่เห็นอยู่เนี่ย
นี่แหละส่วนฐานเนี่ยสูงสิบเจ็ดมิลลิเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางห้าสิบสามมิลลิเมตร
น้ำหนัก ห้าสิบสองจุดแปดเก้า กรัม
ตัวเลขละลานตาไปหมด

ทางด้านหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชายาค่ะ
เข้ามาตรวจสอบนะคะแล้วก็พบว่าเป็น
ศิลปะในยุครัตนโกศิลป์ตอนต้น

ทำจากทองคำแท้
ซึ่งพื้นที่ภูมิเรียงเนี่ยค่ะเป็นเมืองเก่าของทางภาคใต้ใช่ไหมล่ะ
เป็นแหล่งอารยธรรมที่รุ่งเรืองในสมัยโบราณนะคะ
แล้วนอกจากมีการพบพานทองแท้แล้วก็ยังมีการพบ
เศษวัตถุต่างจำพวกแบบว่าแก้ว
ถ้วยที่มันแตกหักขึ้นมาจำนวนหนึ่งด้วย
นี่แหละทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์
เรื่องราวโบราณคดีประวัติศาสตร์ต่างที่มันเกิดขึ้นตามแต่ละท้องถิ่น
อันนี้เป็นการเจอที่จังหวัดสุราธานีใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางภาคใต้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง

เก่าแก่แต่ยังสวยงามแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์มาก

ของมีคุณค่าเก็บรักษากันไว้ดี